เงินด้านหลังนี่คือประจานขนาดนี้
พี่โปรยเมื่อกี้นะ มองแวบแรกนะคุณผู้ชมที่แรกนึกว่าเอ๊ะที่ไหนเขาสมัคร

พี่คิดว่าอะไรป่ะประกาศคนหาย
แต่อันนี้อันนี้นี่คือทวงหนี้ค่ะ
ดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมป้ายไวนิวนี่มาตั้งเนี่ย

นี่คนเดียวหรือหลายคนหลายคน ใช่ไหมหลาย คน เลยแหละหลายคน

เหตุการณ์นี้ค่ะที่เอาให้ดูเนี่ยป้ายไวนิวเป็นยี่สิบป้ายเลยนะ
แล้วรูปใหญ่มากขึ้นอยู่แบบนี้
ค่ะโอ้ยหน้าบุคคลหน้าเฟสนะ
แล้วก็เขียนคำว่าเคลียร์ยอดด้วยโอ้โหโดนติดเอาไว้คือบ้านเนี่ยตรงนี้มันเป็นเป็นร้านขายเครื่อง
ที่สุราธานีค่ะคนที่ผ่านไปผ่านมานี่ถ่ายรูปนะ

คือเขาเห็นว่าแปลกแหละแต่คนที่อยู่ในรูปน่ะก็อาย

คุยกับเจ้าของบ้านหน่อยดีกว่าค่ะเจ้าของบ้านคือน้องเฟิร์น
เธอสั่งทำป้ายไวนิวแล้วเอามาติดไว้แบบนี้เป็นปีแล้ว

แล้วแต่ละคนที่เธอติดเนี่ยนะเป็นลูกค้าที่ผิดชำระการผ่อนสินค้า

แล้วถ้าเกิดว่าไม่จ่ายนะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะ
จะติดป้ายไวนิวประจานเอาไว้แบบนี้
ลองฟังไหมลองฟังน้องเฟิร์นคนนี้หน่อยค่ะ
คือให้เขาพัดให้เขาพัดนัดกันได้แต่เขาก็ไม่จ่าย แล้วก็โพสต์โพสต์เตือนก่อนว่าจะทำตัวอย่างไว้นิ้วลง ก็ยังไม่จ่ายก็คือก็เลยปิ้นไว้นิ้วติดเลย ครับผม โอ้ยคุณเฟิร์นเธอบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าเวลาติดหนี้เธอซื้อสินค้า
ไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะถ้าเป็นแบบเงินผ่อนเนี่ย
ต้องจ่ายดอกทุกอาทิตย์นะคิดอัตราเนี่ยคือยอด หนึ่งพัน ต้องจ่ายดอกหนึ่งร้อย
แล้วถ้าเกิดผิดนัดชำระก็จะโพสต์เตือนครั้งที่หนึ่งก่อน
ทำภาพขนาดเล็กถ้าไม่จ่ายอีกเป็นป้ายขนาดใหญ่
แต่คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นอันนี้คือด้วยความหวังดีนะ
แบบนี้นี่มันผิดนะเนี่ย ผิดครับคือ
กฎหมายไม่ให้ประจานไม่ทำให้ลูกหนี้เสียชื่อเสียนะครับ
ก็ ถ้าเจ้าหนี้ฝ่าฝืนมีโทษปรับ หนึ่งแสน บาท ค่ะ
ใช่ แล้วก็ นี่นะฮะ ตามพรบทวงหนี้เลยนะ
ถูกต้องแล้วระวังนะคนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นแปลกดีไปถ่ายรูปเช็คอินดีกว่า
เอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเดี๋ยวคุณก็จะโดนเรื่องพรบคอมไปด้วยนะ
แล้วจะหมินประมาทด้วยการโฆษณาด้วย
โอ้นี่มีคนมาเซลฟี่ด้วยเหรอเนี่ย ค่ะ